เอ็งหล่อจริงว่ะวันนี้

ชมกับวันนี้หลอกกว่าทุกวันกับสองคือ

แต่ว่าการจะขึ้นรถมันได้นะคุณผู้ชมนะ

ระเบียบเยอะพี่พี่นั่งงี้นะ

ทำไมเรื่องเยอะคือหรือว่าพี่เป็นผู้ชาย

ก็ไม่มีปัญหา เออเวลาไปตลาดเฉยพวกไม่มีปัญหา ก็รักรถอะ

มันออกกฎเหล็กเหมือนพี่กู้ภัยเขาเลย ทำไมอะ
กู้ภัยเขาออกกฎเหล็กข้อต้องห้าม
คือถ้าผีขึ้นรถมาต้องทำสิบข้อ

อันแรกนั่งกันอย่างเป็นระเบียบ

นะครับ มาแล้วก็มาให้เลขด้วย

นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะเออไม่เคยเห็น
นี่คุณเขตพระไทยชาญเมืองปัก

เจ้าหน้าที่มูลนิธิ

ข้อบอกว่าเพื่อให้ญาติคนป่วย

แล้วไม่เครียดนะครับเพราะการออกไปรับ
คนเจ็บคนตายมันเป็นเรื่องเครียดเรื่องเศร้า
อยู่แล้วนะครับแล้วก็เคยเห็นคลิปของกู้ภัยจังหวัดหนึ่งนะเขา
บ้างแต่ที่ผ่านมา พี่ผมถามจริงอะ พี่ทำมาขนาดเนี้ยพี่เคยเห็น
ไหมผีน่ะวิญญาณเนี่ยพี่เคยเห็นไหมโอ้พี่เขาตอบเสียงสั่นเลย
นะดอมน้ำแข็ง ไม่เคย ไม่รู้เสียงสั่นทำไมเหมือนกันเออแล้ว ค่ะ
เลขอะพี่ไอ้ข้อเก้าข้อสิบเนี่ยพี่เคยเลขได้เลขได้ได้ถูกบ้างไหมโอ้พี่
เขาตอบน้ำเสียงดีใจเลยนะ ไม่เคยเออนะครับไม่มีสักอย่าง อะวิญญาณ
ตนไหนจะขึ้นรถพี่เขาทำให้ได้ด้วยนะสิบข้อนี้นะโอ้
เยอะเหมือนรถไอ้ดอมเลย เออไปกับผมคนเดียว เออ เออ อ๋อนี่คนต้องอยู่
ร่วมกับผีไง อ่านี่แหละครับ ยืนยันซิดอมสรุปเป็นกับพี่เบิร์ต
คนเดียวหรือเป็นกับทุกคนที่ขึ้นรถ ทุกคนก็พี่น้ำแข็งเป็น
ผู้หญิงไงเออก็ต้องมีกฎเหมือนกัน ทุกคนมีใครบ้างมีพี่
น้ำแข็งน้ำแข็งพี่ เออประมาณนั้น แล้ว ผู้ชื่อ
ได้ปะ อะไร น้ำแข็ง ครับโอเคผ่านจบข่าวนี้